คนกินกำลังกินตอนนี้นะทุเรียนกำลังออกมาตามตลาดเยอะแยะมากมาย
ชาวสวนกำลังจะได้เงินได้ทองฟูมฟักต้นทุเรียนมา

กำลังจะเก็บเอามาขายโอ้โหหล่นหมดเลยต้นทุเรียนอายุสี่สิบห้าปีหักโค้นหมดเลยครับ
เจ้าของสวนร้องไห้เลยครับไปดูเลยฮะ
ไม่ดี โอ้ย โอ้ยต้นใหญ่มากเลยอะ ขอบคุณนะ
ชาวสวนจะเข้าใจความรู้สึกนี้ครับ ขอบคุณนะพ่อหมอนแม่หมอน
นั่นหมายความว่าเป็นต้นทุเรียนหมอนทองใช่ไหม คือปลูกกันมา สี่สิบห้า ปีแล้วสร้างเงินสร้างให้กับครอบครัวเขาเท่า

หักโค้นไปเพราะลมพายุเขาก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาคุณผู้ชมนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้ถ่ายคลิปไปในสวนของตัวเอง
อยู่ที่อำเภอท่าใหม่ครับร้องไห้เมื่อไปเห็นทุเรียนต้นนี้
หักโค้นพังลงมาเพราะลมพายุนะฮะอายุสี่สิบห้าปีแล้วครับ
แต่มันคือต้นทุเรียนที่เป็นผู้มีพระคุณกับครอบครัว
ออกลูกทุเรียนให้ตัดขายให้ครอบครัวได้มีอยู่มีกินไม่เคยขาดเลยทุกปีนะครับ
พายุคราวนี้มันทำให้ต้นทุเรียนในสวนเขาเนี่ยคุณผู้ชมหักโค้นไปสองต้น
แต่เป็นต้นใหญ่มากสี่สิบกับสี่สิบห้าปี
แล้วมีลูกทุเรียนโดนพายุพัดร่วงลงมารวมสองแปลงน้ำหนักกว่าสี่ตัน
สูญเสียเงินไปหลายแสนบาทในค่ำคืนเดียว ค่ะ
จริงแล้วเขาบอกว่าเงินเหล่านี้กำลังจะได้แล้ว
เพราะมันถึงเวลาจะต้องตัดทุเรียนไปขายแล้ว
หมอนทองก้านยาวทั้งหลายเนี่ยแต่คืนเดียวหายไปกับตาหลายแสน

เห็นใจตอนนี้นี่พายุลมมันมาแรงมากในในรอบนี้นะ
ใช่ค่ะทุเรียนหมอนทองเนี่ยจากสวนนี่กิโลละประมาณร้อยห้าสิบบาทนะ